คุณผู้ชมครับอย่างที่นำเรียนไปตอนต้นรายการวันนี้เป็นโอกาสที่ดีคนไทยนะครับได้รับฟังความคิดเห็นและทิศทางการที่จะตื่นฟื้นฝันประเทศไทยจากเวทีที่ไทยรัฐจัดขึ้นครับ
คุณผู้ชมครับงานไทยรัฐฟอรัม สองพันยี่สิบสอง ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ
บนเวทีมีการแสดงความคิดเห็นกันอย่างดุเดือดเพื่อร่วมกันหาทางออกให้กับประเทศไทย
โดยเฉพาะคำถามที่ว่า ให้คะแนนผลงานรัฐบาลเท่าไหร่

ตอนนี้งานไทยรัฐฟอลัม สองพันยี่สิบสอง ตอนตื่นฟื้นฝัน
สังคมต้องตื่นเศรษฐกิจต้องฟื้น
เพื่อการเมืองในฝันดำเนินมาครึ่งทางแล้วครับ

มีคำถามหนึ่งที่มีการถามวิทยากรบนเวทีนะครับว่า
ถ้าต้องการให้คะแนนรัฐบาลชุดนี้ในการทำงานช่วงที่ผ่านมาจะให้เท่าไหร่
ส่วนใหญ่ทุกคนตอบว่าสอบตกและติดลบครับ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของงานไทยรัฐฟอรัม สองพันยี่สิบสอง
ซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันนี้ครับนะครับ
ในตอนตื่นฟื้นฝันสังคมต้องตื่นเศรษฐกิจต้องฟื้นเพื่อการเมืองในฝันครับ
ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากภาคเอกชนนักธุรกิจรวมทั้งตัวแทนภาคการเมือง

เพื่อร่วมเปิดเวทีเสวนาเพื่อหาทางออกให้กับประเทศ
นายวัชราวัชรพลประธานเจ้าที่บริหารธุรกิจไทยรัฐทีวีและไทยรัฐออนไลน์ครับ
เป็นประธานขึ้นกล่าวเปิดงานบนเวทีครับ
และท่านกล่าวว่าปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า
ประเทศไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตอันใหญ่หลวงครั้งหนึ่ง
เหลื่อมล้ำหนี้ครัวเรือนทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
และไทยรัฐอยู่ได้ด้วยศรัทธาของประชาชน
เราอยากเห็นคนไทยมีความหวังไทยรัฐจึงจัดเวทีเสวนานี้ขึ้นมาครับ
จะเป็นส่วนหนึ่งในการแลกเปลี่ยนแนวคิด นโยบายวิสัยทัศน์
เพื่อให้เกิดข้อเสนอต่างๆที่จะทำให้ประเทศไทยเราเดินหน้าไปได้อย่างมั่นคง
ผมต้องขอขอบคุณ panelist ทุกท่านที่ให้เกียรติสละเวลามาร่วมกัน
พูดคุยและสร้างสร้างสรรค์ความคิดทางออกให้กับประเทศร่วมกันในวันนี้
และร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการหาทางออกให้กับประเทศ
ให้สังคม ได้ตื่น ให้เศรษฐกิจได้ฟื้น และให้พวกเรามีการเมืองแบบในฝันที่เราฝันไว้ครับ

คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นก็มีการเริ่มเปิดวงเสวนานะครับในช่วงแรกกับตอนที่ชื่อว่าตื่นและฟื้นครับ
มีคำถามตอนหนึ่งที่มีการถามวิทยากรบนเวทีครับว่า
ถ้าจะให้คะแนนผลงานของรัฐบาลจะให้เท่าไหร่
กับการแก้ไขปัญหาประเทศในช่วงที่ผ่านมาครับ
เริ่มที่คุณบรรยงพงพาณิชย์ประธานกรรมการบริหารกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรติ
นาคินภัทรท่านบอกว่าขอไม่ให้คะแนนรัฐบาล
เพราะว่าไม่รู้จะไปเปรียบเทียบกับอะไร

ด้านคุณเศรษฐาทวีสินประธานอำนวยการ
และกรรมการผู้จัดการใหญ่ของแสนสิริบอกว่า
ขอพูดในฐานะนักธุรกิจและประชาชน
คนหนึ่งว่าคงให้คะแนนรัฐบาลลำบากเพราะตัวเลขมันออกมาทุกอย่างมันชัดว่ายังไม่ดีขึ้นโดยเฉพาะปัญหาปากท้องและความเหลื่อมล้ำของสังคมก็ยังคงมีอยู่ถ้าจะให้ขอให้เป็นการสอบตกครับส่วนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลให้คะแนนรัฐบาลแบบนี้
ขอให้ติดลบร้อยคะแนนในทุกด้าน
เชื่อว่าตอนนี้คนไทยต้องการให้เกิดการเลือกตั้งใหม่
เพราะต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับ
ปิดท้ายทางด้านหม่อมหลวงชโยธิกิจดากร
ซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี

แต่ขอให้ทุกคนเห็นว่าตอนนี้ทุกอย่างทำงานเป็นรูปธรรม

เพราะที่ผ่านมารัฐบาลก็สามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ดีในหลายๆเรื่องครับ
กำลังเริ่มในช่วงของ part ที่สองครับ

เดี๋ยวต้องมาติดตามนะครับว่าในภาคที่สองนั้นจะมีความเห็นอะไรออกมา
แล้วจะส่งผลไปยังสังคมอย่างไร
นำไปสู่การแก้ไขขับเคลื่อนประเทศได้อย่างไร
รวมทั้งผู้ชมสามารถกลับมาติดตามประเด็นทั้งหมดได้อีกครั้งครับ
ขอบคุณมากครับคุณ ทัศนัยโคตรทองนะครับ ค่ะ

เราจะได้รู้ว่าประเทศไทยจะตื่นฟื้นและฝันไปทางไหนครับ